ส่วนแม่ลูกอ่อนคนนี้ร้องทุกข์ผ่านสื่อมวลชน
บอกสามีเป็นนักร้องทิ้งเมียไปทิ้งลูกแรกเกิด
เพิ่งเกิดได้สิบสองวันไปกลับมาเมียบอกกลับมาเถอะ
กลับมาเซ็นรับรองบุตรแล้วมาจ่ายค่าเลี้ยงดูด้วย
หลังจากทิ้งไปมีผู้หญิงคนใหม่ครับนี่ฮะ น้ำตามาแล้วอาบแก้มเลย
คือร้องเรียนนะครับทางออนไลน์มา หนึ่งถึงสอง วันแล้วล่ะ
หลังจากมีคนโพสต์คลิปติ๊กต๊อกลงภาพ
เป็นทารกและบรรยายข้อความเชิงตัดพ้อพ่อของเด็กนะครับ
ว่าเป็นนักร้องเจ้าของเพลงฮิตว่าทิ้งลูกทิ้งเมียไปนะฮะ
มีการใบ้อักษรย่อติดแฮชแท็กใบ้ชื่อเพลงที่มีเนื้อหา
เกี่ยวกับภาคใต้เอาไว้นะครับ ล่าสุดครับผู้หญิงคนนี้
ชาวนครศรีธรรมราชครับ อายุยี่สิบสามปีเพิ่งจะคลอดลูกชายได้สิบสองวัน
ออกมาร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนว่าเธอเป็นภรรยาของนักร้องผู้ชาย
เจ้าของเพลงฮิตนะครับคบหากันได้ประมาณปีกว่าเธอตั้งคันนะครับ
สามีก็พาไปอยู่บ้านของสามี แม่ก็คือผู้หญิงคนนี้เล่าทั้งน้ำตาบอกว่า
ช่วงที่ย้ายไปอยู่บ้านสามีเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายบ่อยเลยนะครับ
กระทั่งตอนตั้งคันก็ไม่เว้น เธออ้างว่าสาเหตุมาจากเธอจับได้ว่าสามีเนี่ยนอกใจ
คบหากับผู้หญิงคนอื่นมีหลักฐานการแชทระหว่างสามีกับผู้หญิงคนอื่นครับคุณผู้ชม
มีหลักฐานด้วยว่ารถของสามีจอดอยู่หน้าบ้านผู้หญิงแบบข้ามวันข้ามคืน
เธอเล่าอีกว่าตอนตั้งคันได้แปดเดือน ยังเคยขี่รถไปตามหาสามีเพราะหายไปแบบข้ามวัน
ติดต่อไม่ได้โทรศัพท์ก็ไม่รับนะครับบอกกับเธอว่าจะไปเที่ยวฮะ
หลังจากคลอดลูกเธอก็เอาลูกเนี่ยกลับมาเลี้ยงที่บ้านตัวเองเพราะทนพฤติกรรมของสามีไม่ได้
ขณะนี้นะครับก็เรียกร้องนะฮะคือมาเซ็นชื่อเถอะรับรองบุตรนะครับ
แต่คืนดีนะไม่ไม่ไม่ไม่เป็นไรผู้หญิงบอกแล้วก็ขอค่าเลี้ยงดูด้วยเป็นเงินก้อนหนึ่งแสนบาทแล้วก็ค่าเลี้ยงดูรายเดือนอีกเดือนละหมื่นบาทครับ

มีหลักฐานพี่ค่ะ มีเช็ดที่เขาคุยกับคนอื่นตลอด มีหมดค่ะ ในการคุยได้นะ แต่ได้ว่าก็มีคนอื่นหลายคนกัน หลายคนค่ะเคยมีเหตุการณ์มีคิดน้อยไปตอนนั้นนั่นจะหมดรู้ให้เขา บอกว่าเอาเอาหนูไปตั้งแล้วก็ เอาตังค์มาเส้นหนึ่งเหมือนจะ ไปเริ่มชีวิตไม่
แบบนี้ตึงอะไร เนี่ยมาคิดได้ว่าตอนท้องเขาก็ทำร้ายร่างกายเหมือนกันให้เสียค่าเลี้ยงดูมาเป็นเดือนเมื่อดีนี่บอก

ก็ช่วยช่วยช่วยแบบนั้นนะคะ
ตอนนั้นเลยบอกว่าจะให้
ไป ก็เลยเขาก็มาเริ่มห้างเราตอนเขาดัง ใช่ค่ะ ตอนนั้น

ล่าสุดคุณผู้ชมครับล่าสุด
เจ้าตัวก็คือแน็ตราเชนเจ้าของเจ้าของเพลงฮิต
ชวนน้องล่องใต้ออกมาชี้แจงแล้วว่า
ไม่ได้ปฏิเสธความรับผิดชอบนะ

ไปจัดการเอกสารใบแจ้งเกิดด้วยตัวเองนะครับ
แค่ไม่ได้พาภรรยาไปโรงพยาบาลเพราะติดงานคอนเสิร์ตไง
แต่ขอปฏิเสธเรื่องทำร้ายร่างกายภรรยานะ
ขณะที่เรื่องค่าเลี้ยงดูแน็ตอธิบายแบบนี้บอกตอนแรก
ภรรยายื่นข้อเสนอขอเงินหนึ่งแสนบาท
และให้ลูกอยู่ในความดูแลของฝ่ายชายนะครับ
แต่เรื่องมาเปลี่ยนในภายหลัง
เมื่อภรรยาเปลี่ยนใจเรียกเงินแสนห้า
แล้วค่าดูแลลูกอีกเดือนละหมื่นจนลูกอายุครบยี่สิบ
ซึ่งเขากังวลว่าลูกจะได้ทั้งหมดหรือเปล่า

คือเขาเนี่ยพร้อมนะที่จะเลี้ยงลูกเองมากกว่า

แล้วก็สูติบัติที่ไปแจ้งแจ้งเกิดอะไรผมก็ไปครับ

แล้วเรื่องมันเป็นยังไงถึงได้เกิดเป็นดราม่าขึ้นมาครับ

ใช้คำพูดส่วนมากใช้คำพูดแล้วก็แบบ

ตอนแรกเขาก็ว่าผมเอาเงินไปให้หนึ่งแสน
แล้วก็ลูกมาเลี้ยงที่ผมตอนหลังมันพลิก
คือว่าเขาจะเอาหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
แล้วก็เลี้ยงดูเดือนละหนึ่งหมื่น

ผมอยากให้ผลประโยชน์มันอยู่ที่ลูกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ผมรับผิดชอบหมดเรื่องลูกนะครับ
คือไม่ได้ปฏิเสธใช่ไหม
ไม่ครับเหมือนลูกวันนี้ผมก็อยากเอาลูกมาเลี้ยงในวันนี้เลยก็ได้